สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นวันทำงานใหม่นะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคเหนืออีสานตอนบนชุดกันฝน
ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ยังคงต้องพกติดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้นโอกาสการเกิดฝนยังคงมีโอกาสตกต่อไปนะครับ
ที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับภาคเหนือจุดต่างที่มีน้ำท่วมก่อนหน้านี้

เพราะว่าการคาดการณ์ฝนเป็นแบบนี้นะครับ
ฝนล็อตแรกมาในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นะครับ
ก็จะมีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก

แต่ว่าในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าต่อเนื่องไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ

แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องฝนที่เลื่อนไป
อยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน

มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องยาวนาน

ใครที่อยู่ในจุดที่ต้องเจอภัยพิบัติบ่อย

ภาพรวมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนอย่างไรกันบ้าง
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของเรากันก่อน

ฝนเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
แต่ว่าในช่วง๒๙๓๐โอกาสการเกิดฝนลดลง
แต่ยังเยอะอยู่แล้วก็ตกหนักบางแห่งนะครับ
เป็นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ในระยะนี้โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะครับ

หลังช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ โอกาสการเกิดฝนลดลงมาอยู่ที่

ยังคงตกเยอะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

การเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐เจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ

ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ไปถึงวันที่ ยี่สิบ
ขออภัยนะครับช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็มีโอกาสการเกิดฝนแล้วก็ตกแบบนี้ต่อเนื่องไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนตกตลอดช่วงไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ

ทะเลคลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ

อยู่ที่๑๔๐๖๐ของพื้นที่
ก็คือเหมือนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้
ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับ

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลง
ก็ทำให้ฝนนั้นอยู่ที่ประมาณ๑สี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนทะเลครับมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร

โอกาสการเกิดฝนยังอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงอากาศอบอ้าวอบอ้าวหน่อย
พื้นที่นั้นมีโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับ

อากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็มีฝนตามมา

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ